คุณผู้ชมดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ
มีเหตุคุณลุงคนนึงอายุหกสิบกว่าปี
เสียชีวิตอยู่ที่บ้านพักแต่ว่าตอนที่เข้าไปดู

มีภาพวาดผู้หญิงเป็นภาพเป็นภาพโป๊ผู้หญิงอะ

มีรองเท้าส้นสูงผู้หญิงแล้วมีพวงมาลัยแขวน

คุณผู้ชมขออภัยนะเปื้อนเลือดรอบเดือนอยู่ด้วย
ทีนี้เขาก็เลยงงว่ามันเป็นการทำพิธีอะไรหรือเปล่า
นี่ค่ะตำรวจสพบางพลีแล้วก็มูลนิธิร่วมกับตันยู
ไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งที่บางพลีสมุทรปราการ
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่ากลิ่นเหม็นเน่ามันโชยออกมา
แล้วไม่เจอตัวเจ้าของบ้านหลายวันแล้ว
พอเข้าไปดูค่ะเจอศพของลุงมานิดบุญยธรรมิก
อายุหกสิบเจ็ดปีคือเปลือยกายเสียชีวิตอยู่
ไม่มีบาดแผลนะน่าจะเสียชีวิตมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ
ทีนี้ดูในห้องครัวดูในห้องนอน
เจอภาพของผู้หญิงเป็นภาพโป๊ภาพเซ็กซี่เนี่ย
ติดตามผนังติดตามพื้นบ้านที่เราเบลออยู่เนี่ยนะเป็นรูปใหญ่เลย
กว่ารูปแล้วก็มีรองเท้าผู้หญิงวางไว้เป็นระเบียบ
คู่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเห็นไหมรองเท้าห้อยอยู่แล้วก็มีพวงมาลัยห้อยด้วย
มีการเอาทูบเอาเทียนมาตั้งไว้ใต้ภาพ

แล้วเงยหน้าไปมองที่ฝ้าเพดานเจอเป็นชั้นในอะค่ะ
ชั้นในเปื้อนเลือดรอบเดือนแขวนไว้อีกหลายจุด
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยงงว่าเอ๊ะมันเป็นการ
เหมือนกับบูชาทำคุณสัยเป็นความชอบส่วนตัวหรือยังไง
ทีนี้คนที่เขาเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็ไปเจอศพคนแรก
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าภาพของผู้หญิงที่เห็นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะเป็นแฟนเก่าของผู้ตาย
ชื่อว่าแก้วแก้วเนี่ยเขาเป็นนักร้องที่ร้านอาหารเมืองพัทยา
ส่วนตัวผู้ตายเองคือนายมานิดก็เล่นดนตรีอยู่ที่พัทยาเหมือนกัน
แล้วที่ผ่านมาผู้หญิงก็จะมาเยี่ยมนายมานิดบ่อยช่วงหลังผู้หญิงหายไป
แล้วเคยเห็นพฤติกรรมของนายมานิดเนี่ยเขาจะสะสมพวกภาพแล้วก็รองเท้าผู้หญิงมานานแล้ว
ซึ่งคือสำหรับเพื่อนบ้านมองว่านายมานิดเองเขาก็สุภาพนะ
ไม่ได้เคยแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอะเดี๋ยว ฟังเพื่อนบ้าน เล่าหน่อยค่ะ ไม่แต่เหมือนก็คือเขา เขา เน้นเรื่องรองเท้ามาก
มีหอบหืดแล้วก็เป็นวรรณโรคนี่ก็จะเป็นอยู่
อย่าง ที่ผ่านมาคือเขามีญาติมาดูแลไหมไม่มีค่ะไม่มีค่ะแกมีรูปเนี้ย
มีรูปแฟนแกเนี่ยตั้งแกก็เก็บมา แบบเก็บมาเป็นหนังสือเป็นเล่มเล่ม
เลยอะเป็นลูกผู้หญิงใช่เป็นลูกแฟนเขานั่นแหละ
เขามาจากพัทยาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นไอ้เนี่ย
เป็น เอ่อคนเอ่อร้านอาหารอะ ใช่เขาก็มาอยู่นะเขาก็ไปไปมามา เป็นนักร้อง
แต่เมื่อมาเมื่อสิ้นปีสิ้นปีที่แล้วเนี่ยเขามาอยู่
แล้วเขาก็ไปเพราะเงินออกเขาก็มาหา
เป็นคนเดียวกับในภาพ ใช่ค่ะ
ถ้าแฟนผู้หญิงมาหาเมื่อสิ้นปีนี้ก็นานแล้วนะคุณผู้ชม

ทีนี้ทีมข่าวก็โทรศัพท์สอบถามญาติของนายมานิดเหมือนกันนะคะ
ซึ่งญาติไม่ได้ติดใจสาเหตุการตาย
เพราะว่าญาติก็รู้อยู่แล้วว่านายมานิดเนี่ยมีโรคหอบหืดเป็นวรรณโรคมาระยะหนึ่งแล้ว
แล้วตัวนายมานิดเองก็ไม่ได้มีลูกเมีย
เดี๋ยวสายวันนี้ค่ะญาติก็จะรับศพนายมานิด
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบางฉลงนอกต่อไปด้วยนะคะ ครับ